อย่างเช่นที่นี่เหมือนกันคุณผู้ชมครับ
สร้างความประหลาดใจและตกใจให้กับน้องนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคศรีชนที่จังหวัด
นครศรีธรรมราชเขากำลังเรียนลูกเสือเนธนารีกันอยู่
จู่อาจารย์พิเศษผู้บรรยายพิเศษก็โผล่พลวดมาครับ
นี่ไง เนี่ยยาวๆนี่แหละ ใช่ ไหนคะ โอ้ผู้บรรยายพิเศษ นี่มันงูเหลือมอันนี้มันผู้บรรยายพิเศษค่ะ
ก็ยาวเป็นพิเศษจริงน้อง ใบตอง จะเล่าให้ฟังแบบนี้ ใช่ ค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิไต้เต็กตึงศรีชนเขาได้รับแจ้งจากคุณพรณฑีพรมทอง
ซึ่งเป็นคุณครูวิทยาลัยเทคนิคศรีชนว่า มาแล้วอาจารย์ภาคพิเศษ มาเฉยเลย โอ้ย
แล้วก็มีคุณครูผู้สอนอยู่ในที่ตรงนี้ด้วยค่ะสักพักครับคุณครูเชิญวิทยากรพิเศษมา
เพราะอยู่ในช่วงของการเรียนวิธีการจับงู

ขอเชิญศาสตราจารย์ดรเหลือมศักดิ์มักเขมือบ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกินทีหมดเล้า
โอ้โหนี่คือชื่ออาจารย์พิเศษของเรา
มันภาคเดียวกับคุณเลยนะคะ ภาคเขมือบเนี่ยเหรอคะ

หมดแล้วเลยอะค่ะคงอิ่มแหละ
แต่สุดท้ายช่วยกันจับท่านอาจารย์พิเศษท่านนี้
ที่เลื้อยมาได้กี่คน

สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดคนนะนะ ยาวเจ็ดแปดคนอะ ฉันว่านี่ศาสตราจารย์สเน็ก
เออดี สั้นดี ใช่ไหม เออสุดท้ายจับได้สำเร็จนะครับ
ความสามัคคีของอาจารย์กู้ภัยรวมไปถึงนักเรียน
ก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลจากโรงเรียนตรงนี้นะ
นักเรียนได้ประสบการณ์ตรงเลยนะ

จริงต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะ

เสือเขาจะไม่จับมือขวา จับมือซ้าย
มือซ้ายจับงูจะบ้าแล้วมือซ้ายมือขวาก็ได้